อัญมณีเหล่านี้ครั้งนี้เคยเป็นหินไร้ค่าเกลื่อนกลาดเต็มอำเภอบ่อพลอย
จังหวัดกาญจนบุรีจนต้องนำมาถมถนน
แม่กิมไนท์คนขุดพลอยในตอนนั้น เห็นว่าที่บ่อพลอยบ้านเกิด
ของตัวเองมีหินสีดำเต็มไปหมดเลยลองเอามาเจียระไนดู
นี่ขั้นตอนที่หนึ่งก็จะขุดเบิกหน้าดินนะคะ
ขั้นตอนที่สองนี่เราก็จะขุดลงไปให้ถึงแร่ที่มีพลอยนิลเนี่ยนะคะ
ถึงแร่แล้วเนี่ยเขาก็จะขุดเขาก็จะเลือกในนั้นเลย
แล้วก็จะขนขึ้นมาสองคนนี้ก็จะเลือกละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เลือกมาได้แล้วก็จะมีพ่อค้านะไปซื้อที่ที่บริเวณขุดพลอยเลย
ทีนี้เราจะเอาไปนำไปเจียระไนเนี่ยเราก็ต้องคัดเลือกที่มีคุณภาพดี
เนื้อไม่แตกร้าว เราก็จะไปโกนรูปร่าง
นิลที่เราเลือกมาเนี่ย ถ้าเราอยากจะได้เป็นรูปหัวใจอะ เราก็จะโกนด้วยเครื่องจักรเนี่ยนะคะ
พอได้แล้ว อ่า ช่างนี้ก็จะแต่งเหลี่ยม แล้วก็เจรไนค่ะ
ช่างก็จะเจียระไนเจียระไนตามเหลี่ยมที่เราต้องการแล้ว
พอเสร็จจากนี้เราก็เอาไปไปเข้าตัวเรือนเป็นเข็มกลัดเป็นจี้ได้นะคะเนี่ย
จากวันนั้นถึงวันนี้จากหินสีดำไร้ค่าที่เขานำมาถมถนน
แม่กิมไนท์เอามาเจรนัยกลายเป็นอัญมณีล้ำค่า
และกลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดกาญนะจ๊ะบุรี
กาญจนบุรีในวันนี้
ปัจจุบันคือแม่กิมไนนะครับ
เจ้าของธุรกิจเป็นร้อยร้อยล้านนะครับ
แต่ทราบมาว่าวัยเด็กของคุณแม่นั้น ลำบากไม่ธรรมดาเลย

ฉันเกิดที่อำเภอบ่อพลอยค่ะครับ ค่ะ

เตี๋ยมาจากเมืองจีน

มีลูกทั้งหมด เก้าคน
เก้าคน เลย นะครับ เก้า เลย นะฮะ อืม ลูกทุกคนก็จะช่วยพ่อแม่ทำงานทุกคน ครับ
อำเภอบ่อพลอยก็ไม่มีอาชีพอื่น

ขุดพลอยเหรอ ค่ะ แปลว่าตอนเด็กนี่ก็คือทุกคนในครอบครัวก็ช่วยกันขุดพลอยนี่แหละ

คนไหนโตก็ต้องไปช่วยกัน

อยากรู้จังเลยเวลาเราไปขุดพลอยเนี่ย

อยากรู้ว่า ตอนนั้นคุณแม่ไปขุดพลอยเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุก็ประมาณสิบสองค่ะ

แล้วเรารู้ได้ไงครับว่าตรงนี้อาจจะมีพลอยอยู่

ก็ไม่รู้อะก็พื้นที่ที่อำเภอบ่อพลอย
ก็ทั่วไปก็จะมีจะมีพลอย เราก็ ก็ลองขุดลงไป อืม เราก็
ถ้าที่ตรงไหนมีสายแร่ที่ตรงนั้นก็จะมีพลอยค่ะ
แร่คือขุดปุ๊บแล้วเจอแร่ใช่ไหมคะ
แปลว่าที่ตรงนั้นจะเจออีกถูกไหมคะ?
ค่ะก็พอเจอสายแรกก็จะมีแล้วตรงนั้นก็จะมีพลอยมีนิน มีละ
อยากรู้แบบนี้ครับคุณแม่ครับว่าต้องขุดลงไปลึกแค่ไหน

เป็นแรงงานของชาวบ้านนะคะ โดยที่ไม่ได้ไม่มีการจ้างต้องทำเองอืม อืม
แล้วในยุคนั้นรายได้จากการขุดพลอยถือว่าดีไหมครับ
ส่วนใหญ่ที่เราขุดไปอะบางบางหลุมพลอยก็จะเจอพลอย ครับ
และราคาก็ไม่ได้แพงอะไรก็เป็นพันเป็นหมื่น
โดยเฉพาะนินเนี่ยก็จะไม่มีราคาอะไรตอนเป็นเด็กเด็กอะครับ
ก็เพราะพ่อแม่เรายากจนค่ะฉันก็จะสนใจนินมาตั้งแต่เด็กเลย
นินเนี่ยถ้าเรา นำไปเจรนัยแล้ว มันจะมีความสวยงามมาก
คือจะเป็นสีดำสนิทแล้วก็แวววาวมากไม่ต่างกับพลอยสีอื่นค่ะ

คือเห็นบอกว่าตอนนั้นน่ะขุดลงไปนินก็ส่วนหนึ่งที่มันไม่มีค่าอะไรเลย
แต่เราขุดลงไปจริงหวังจะได้พลอย

เราจะหาเงินจากไหนเพราะมันไม่ได้มีทุกหลุมถูกไหมครับ
เห็นว่าคุณแม่มีอาชีพเสริมระหว่างนั้นด้วย ใช่ไหมคะ ยังไงครับ ค่ะ
เราก็จะช่วยพ่อแม่ขายของค่ะ

ก็เวลาเที่ยงค่ะ เราก็จะไปชงกาแฟ ครับ อื
ชงกาแฟ ขายน้ำให้กับ หมายถึงว่าเราก็ขายน้ำให้กับ คนงานที่มาขุด
สิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ละหลุมเราก็ต้องใช้คนงานสองคน
คนอย่างนี้ก็เป็นชาวบ้านนะคะ

นี่ไงเขาถึงเรียกว่าผลพลอยได้

คือวันไหนไม่ได้พลอยก็ขายโอเลี้ยง

ชีวิตของแม่กินไม้นะครับถือว่าผูกพันกับพลอยมาเรียกว่าตั้งแต่เกิดเลยนะครับ
เพราะว่าเกิดที่อำเภอบ่อพลอย

แม้แต่ถนนหนทางเนี่ยยังปูด้วยพลอยเลย

เรียกว่าเดินบนกองพลอยกองนินมาตั้งแต่เกิดเลย
แต่ว่าชีวิตของแม่กิมไนท์เรานะฮะมีความเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้งนะครับ
จากแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอเมืองกาลแทน
คือจากบ่อพลอยย้ายไปที่อำเภอเมืองกาล
ชีวิตที่อำเภอเมืองกาลเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็บ้านสามีขายอาหารนะได้เจ็ดปีแยกบ้านจากสามีที่เป็นครอบครัวใหญ่
ตอนนี้ขายอาหารแม่ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพลอยเลย
มีใครสั่งเราก็จะเอามา เก็บไว้ อืม
ครับ ใช่ค่ะตอนนั้นลูกก็กำลังกำลังเรียนนะ เล็กๆอยู่ ครับ

ผ่อนที่ดินค่ะ สมัยก่อนก็ไม่แพง พอหลังจากผ่อนแล้วเราก็ได้สร้างบ้าน ครับ ครับ เห็นว่า
ร้านในปีไหนนะครับ ก็ตั้งแต่ปีสองห้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วเห็นว่าพอปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าคุณแม่ก็มีเปิดโรงเรียนด้วยเหรอคะ
คิดอยากจะ นำนินที่บ้านของเราที่เราชอบมาก
ที่เรามีความตั้งใจว่าเราเนี่ยรักนินมาก
เพราะว่านินเนี่ยมีจำนวนมาก
และเป็นดินที่ดีที่เดียวในโลกนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรี

ก็เลยอยากจะให้ทุกคนรู้จักนินแล้วก็เห็นประโยชน์ไปต่อยอดได้
ก็เลยปรึกษาจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ว่าเราอยากจะเปิดศูนย์ฝึกวิชาชีพเจรนัยนิน
ให้เด็กที่ด้อยโอกาสในท้องถิ่นของเราเนี่ย
ให้มาเรียนเป็นช่างเจรนัยพื้นบ้าน
เพราะว่านินเนี่ยบ้านเรามีมาก
คนทั่วไปไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่มีใครรู้จักค่ะ
ก็ได้มาเป็นกองเป็นภูเขาเลยนะคะ

เททิ้งแบบไม่มีใครสนใจ
แต่โรงเรียนที่แม่เปิดเนี่ยทำให้คนกลับมาสนใจนินมากขึ้นไหมคะ

พอเราได้เปิดเป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพเจียระไนเนี่ย
หลังจากที่คุณแม่ก็เปิดร้านแล้วนะคะมีโรงเรียนสอนแล้วเนี่ย
ก็ดูเหมือนชีวิตจะดีมั่นคงแล้ว
แต่ว่ากลับเกิดเหตุการณ์ที่พลิกผันอีกครั้งหนึ่ง

ก็พอดีมีญาติกันค่ะ ค่ะ

ตอนไหนก่อนชอบขับรถมอเตอร์ไซค์

ก็มาชนด้านท้ายของเรา

ขาหักเลยค่ะคุณแม่ เหมือนตอนนั้นก็เหมือนกับเราต้องหยุดไปไหมคะ?

เราก็ไม่หยุดเพราะว่าส่วนต่างเรา

เพียงแต่เดินไม่สะดวก

เราต้องไปผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง

เราจะเปิดศูนย์เจียรนัยนี้ก่อน

ถึงจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร
อะไรคิดอย่างนี้นะครับ

แต่เราก็ต้องทนทำงานแล้วก็เปิดโรงเรียนไปด้วย
ก็เตรียมนานแล้วไงฮะ

เราต้องแบบตั้งจิตอธิษฐานเลยนะ

เพราะมันเป็นช่วงที่ชีวิตเราเหมือนจะตกต่ำด้วยครับ

ก็คิดว่าเราเนี่ยอยากจะ พัฒนานินให้ได้

แม่ก็ได้อธิษฐานจิตว่า

ฉันจะคิดทำรูปแบบอะไรเนี่ย
ขอให้ท่านทำได้และสำเร็จ

ฉันก็เรียกช่างแล้วก็เด็กที่ฉันฝึกเนี่ย

คือสร้อยแหวนต่างหูอะไรก็มีทั่วไป

แม้แต่คนไทยและคนบ้านเราก็

ฉันก็เลยบอกว่าฉันเนี่ย

สัญลักษณ์จังหวัดกาญจนบุรี
ไปถวายสมเด็จพระนางเจ้า

แล้วฉันคิดเนี่ยมันก็เหมือนทำชิ้นใหญ่มาก

ฉันก็บอกว่าต้องทำได้

นินของเราเนี่ยมีจำนวนมาก

ที่สำคัญตอนนั้นที่ตั้งใจไว้คือ

สะพานข้ามแม่น้ำแควร์

มาทั้งสะพานเลยนะแม่นะ โอ้โหครับผม ใช่

ที่ศูนย์หนึ่งชุด ค่ะ ก็เป็นผลสำเร็จนะคะ
ใช้เวลานานไหมคะคุณแม่ แปดชิ้นนี่ก็ใช้เวลาสองสามปีนะ
นะคะ มันเป็นงานใหม่ไงคะ ครับ
เด็กไม่เคยทำแล้วเด็กก็ไม่กล้าทำไงฮะ
เราก็เหมือนต้องไปคอยให้กำลังใจบอกทำเสียไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วจริงจริงตอนนั้นที่ทำเสียเยอะไหมครับ โอ้โห ก็เยอะค่ะ
แต่กว่าจะสำเร็จได้เนอะแต่สุดท้ายก็ทำจนสำเร็จ ค่ะ
พอสำเร็จแล้วเนี่ยอยากรู้ค่ะคุณแม่ว่ารายได้เราเนี่ย
เพิ่มมากขึ้นไหมคะเพราะปกติเนี่ยเราทำสร้อยแหวนอย่างเงี้ย
พอเรามีสินค้าใหม่ใหม่ที่มันขนาดใหญ่ขึ้นอะรายได้เราเพิ่มขึ้นเลยไหมคะ
ไม่ค่ะพอเสร็จแล้วรอไปถวายก่อน ครับครับ
ฉันก็บอกให้ทางพัฒนาชุมชนนะคะทำเรื่อง
เรื่องก็ต้องไปถึงผู้ว่าใช่ไหมคะ เรื่องไปถึงสำนักพระราชวังประมาณ ครับ
ไม่ถึงเดือนนะคะ ทางสำนักพระราชวังก็มาดูงาน อืม
มาดูของที่ฉันเนี่ย ฉันถวาย ว่าทำไมฉันเนี่ย ครับ ค่ะ
ถึงให้มากมายถึงขนาดนี้อะไรเพราะว่ามันคิดเป็นเงินนะฮะ
มันเจรนัยแล้วมันก็มันก็แพงใช่ไหม ค่ะ ครับ
แล้วก็บอกว่าก็มาคุยกันอย่างนี้ค่ะก็ไม่ทราบว่าฉันเนี่ยประสงค์อะไร
ที่ไป ให้มากมายขนาดนี้ ค่ะคุณแม่แจ้งว่าอะไรคะ?
เขาบอกว่าเหมือนฉันเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า จะหวัง
สิ่งตอบแทนอะไรหรือเปล่า แต่ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะเราก็แจ้งเข้าไป
ตอนนั้นฉันยังเดินว็อกเกอร์อยู่เลยฉันบอกว่าฉันไม่ต้องไม่ประสงค์
อย่างนั้นฉันประสงค์ว่าหนึ่งให้คนได้รู้จักนินอืม
เมืองกาล ครับ สองให้เด็กมีอา
เขาทางสำนักพระราชวังทราบก็เลย พอเข้าไป อนุมัติ
ค่ะเขาก็รับเรื่องแล้วเข้าไป โอ้โหฟังแล้วเนี่ยอยากรู้จังเลยครับ
คุณแม่ครับในช่วงเวลานั้นตอนที่เรานำดินทั้งสี่ชิ้น
ผลงานชิ้นโบแดงของเราเลยนะนำไปถวายแด่พระองค์ท่าน
พระองค์ท่านได้ตรัสอะไรกับเราบ้างครับ ท่านเดินเข้ามาที่ห้องที่เราไป
ถวายค่ะท่านยิ้มมาตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วค่ะ
ฉันก็รู้สึกปลื้มใจนะคะแล้วท่านก็ชื่นชมค่ะว่า นำนินเนี่ย
มาทำอะไรได้มากมายถึงขนาดนี้
ท่านก็ตัดกับดิฉันว่าให้ฉันเนี่ยอนุรักษ์นินไว้นะ
เพราะว่าต่อไปก็จะน้อยแล้วก็หมดลงตอนนี้ฉันก็เลยทำพิพิธภัณฑ์ส่วนหนึ่งใน
ในร้านค่ะเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ที่สมเด็จท่านแนะนำ
นินเนี่ยที่มีชื่อเสียงให้คนรู้จักทั้งคนไทยและต่างประเทศเนี่ย
เพราะพระองค์ท่านอย่างแท้จริงก็นินก็จะมีราคาตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ
คนก็รู้จักตั้งแต่นั้นมา ใช่ นินก็เริ่มเป็นที่ต้องการของตลาด
แล้วก็มีราคามากขึ้น ค่ะค่ะจนตอนนี้นะคะสินค้านิล ค่ะ
แล้วนินสมัยก่อนที่แม่บอกว่าเยอะมากจนเยอะเกินเลยฮะ
มาทุกวันนี้มันน้อยลงหรือมันหายากยังครับหรือก็ยังเยอะ
คิดว่าไม่หมดค่ะ ยัง

ยังทำได้อีกจำนวนมาก เลยเป็น หลายหลายตันค่ะ มีทำได้หลายหลายชิ้นหลายผลงานนะครับ ปีหนึ่งหลายตังเลยนะ เก็บไว้เยอะเลย ครับผม คำถามนี้ขอนะคะพี่ป้อง
พี่อาร์มครับเชิญเลยครับ คุณแม่ค่ะ อยากรู้ค่ะว่าคุณแม่มีนิน
หรือพลอยอะไรที่แบบใส่แล้ววิ่งว่างดูดทรัพย์เรียกทรัพย์อะไรอย่างนี้มีไหม
ที่แบบสายมูอะไรอย่างนี้ค่ะ
พระพันปีหลวงค่ะ ให้มาประชาสัมพันธ์ว่า
นินเนี่ยเป็นอัญมณีที่เสริมพระบารมี
ใส่แล้วมีโชคลาภ ป้องกันภัยร้าย ครับ ค่ะ
และโดยเฉพาะรักแท้คือหัวใจสีดำหัวใจสี
ไม่ใช่สีแดงนะท่านบอก
ให้มาประชาสัมพันธ์ด้วย
จากวันที่แม่กิมไนท์ทำงานขุดพลอย
เพื่อเลี้ยงน้องสมัยที่คุณแม่ยังเป็นเด็ก
ถึงต่อมาก็มาเดินขายนินขายพลอยตามบ้าน
เป็นถึงร้านดินประจำจังหวัดกาญจนบุรีเลย
มาถึงวันนี้นะฮะ คิดว่าสิ่งอะไรที่ทำให้แม่ประสบความสำเร็จ
เนยว่าคุณแม่เป็นคนที่ไม่ท้อจากที่ดูมา

ขายที่ดินอะไรฉันทำหมดเลยค่ะ
เหมือนคุณมีที่ดินฝากเราไปขาย

โอ้โหมีหลากหลายรสชาตินะ
คืออยากจะรู้จริงในการทำอาชีพอะครับคุณแม่ครับ

ในการใช้ชีวิตในการที่จะทำงานในแต่ละแบบแต่ละแบบ
จนสุดท้ายมาลงที่การขายนินขายพลอยเนี่ยคุณแม่มีหลักการในการใช้ชีวิตหรือว่าหลักการในการทำงานอย่างไร
บ้างครับ ตั้งใจค่ะตั้งใจจริง แล้วก็ซื่อสัตย์ มุ่งมั่นจะต้องทำให้ได้ ครับ อืม มุ่งมั่นที่จะทำให้ได้แล้วก็ มีความซื่อสัตย์จริงใจ

จากดินก้อนก้อนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
คือมันเป็นนินที่เรียกได้ว่ามูลค่ามันน้อยมาก
ปัจจุบันเนี่ยโอ้โหในจังหวัดกาญจนบุรี
เห็นบอกหลายคนก็ทำตามคุณแม่

มาเจียแล้วก็มาทำเป็นของที่ระลึกถูกไหมครับ

รู้สึกยังไงฮะที่ทำให้นินก้อนก้อนหนึ่งที่มันดูไร้ค่า
แต่วันนี้มันเป็นของมีค่า
และเป็นของดีประจำจังหวัดกาญจนบุรีด้วยครับ
รู้สึกภูมิใจว่าของเราเนี่ยได้เผยแพร่

ไปทุกๆร้านได้เอา ไปเป็นแบบอย่าง
นะครับและวันนี้ครับเราได้เห็นเส้นทางของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
ที่กว่าจะเป็นเศรษฐีนั้นไม่ง่ายเลยนะครับ
แต่ว่าที่สำคัญกว่าคือความรักบ้านเกิดนะครับ
แม่กิมไนครับหยิบเอาก้อนหินธรรมดาครับ

พลิกโฉมเป็นอัญมณีประจำจังหวัดได้ครับ
ใช่ค่ะและด้วยความตั้งใจนะคะ
ความไม่ล้มเลิกนะคะไม่ท้อถอยนะคะ
ของแม่กิมไนท์สิริพฤกษานะคะ
ทำให้แม่มีอนันตพลพลอยการในวันนี้ค่ะ
และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าประทับใจนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนรอบข้าง
เรียกได้ว่าดูแลคนรอบข้างเป็นอย่างดีไม่ทิ้งกัน
ครับผมวันนี้ทางรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
ต้องขอบคุณแม่งกิมไนท์มากครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะครับ